เช้าวันจันทร์แบบนี้เข้าตลาดไปเช็คราคาสินค้ากันเลยจ้า

หมูเนื้อแดงอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม
สะโพกไก่ แปดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมค่ะ
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ที่ขึ้นมาในปีนี้นะคะอยู่ที่ห้าบาทต่อฟองค่ะ

หล่ำปลีเขียวสิบสองบาทต่อกิโลกรัม
ใบกะเพรานะคะสามสิบบาทต่อกิโลกรัม

แล้วก็กระเทียมไทยแกะกลีบอยู่ที่สองร้อยสิบบาทต่อกิโลกรัมนะ
ราคาอาจจะปรับขึ้นเล็กน้อยสำหรับราคาของผักในช่วงหน้าหนาวแบบนี้นะคะ